มาดูกันต่อนะคะจากเมื่อวานนี้ค่ะคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ
ก็ ห้าสิบ ปีนะคะการจากไปของราชาเพลงลูกทุ่งนะคะ
คุณปู่แล้วกันนะคะสุรพลสมบัติเจริญค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทั้งครอบครัวเลยนะคะคุณอาสมบัติค่ะ
รวมไปถึงลูกน้องคุณล็อกกี้นะคะแล้วก็ลูกสาวอีกสามคนค่ะ
ก็ได้มาร่วมคอนเสิร์ตจัดเต็มนะคะสามชั่วโมงไปเลยนะคะ
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โดยมีการถ่ายทอดบทเพลงจากราชาลูกทุ่ง
ผ่านเสียงเพราะนะคะจากเหล่าทายาททั้งหมดเนี่ยค่ะ
อันนี้คือน้องดิ้งนะคะลูกสาวกมลชนกนะคะ
หรือว่าจะเป็นล็อกกี้ลูกชายคนโตนะคะ
รวมไปถึงหลานนะคะก็ไปด้วย
ซึ่งนอกจากนี้นะคะก็เนี่ยค่ะที่ใส่ชุดม่วงเนี่ยค่ะหลานคนแรกของครอบครัวเลยค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิงน้องแพนเค้กค่ะ

แรปด้วยเธอเอาเพลงของคุณปู่นะคะสุรพลมาแต่งเป็นแบบยุคใหม่เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสักเล็กน้อยกันเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ แม้นโชคชะตาพรากเธอจากไป เฝ้าแต่คิดถึง เห็นน้อง เปลี่ยวใจพี่อยากแพ้ แล้วก็ต้องชะงักเพราะใจไม่ไหวไม่ไหว จะยิ้มจะหัวก็กลัวน้องไม่หันหัวใจแสนอัดอั้นหาวันจนบัดนี้
ค่ะนี่มีคุณก๊อฟนะคะ Fucking Hero ก็ป่วยหายป่วยจากที่เขาตกเวทีไปนะคะ
หัวไหล่หลุดก็โยกได้นะคะ
รวมไปถึงค่ะเราก็ได้สัมภาษณ์นะคะทั้งครอบครัวเลยค่ะก่อนขึ้นเวที
ปีจากไปคุณผู้ชมไปฟังความรู้สึกทั้งหมดเลยค่ะ
ขอบคุณลูกทุกคนนะฮะที่เขาช่วยกันคนละไม้คนละมือ
แล้วก็ช่วยกันจัดแจง ชักชวนเพื่อนศิลปินแล้วก็ หน่วยงานที่รู้จัก
มาช่วยกันสนับสนุนตรงนี้นะฮะอาจจะ
เป็นด้วย ดวงวิญญาณของคุณพ่อสุมรมเจริญทำให้พวกเราเนี่ย
มีกำลังแข็งขันกันทำนู่นทำนี่กันนะฮะ
ใช้เวลาอยู่สามเดือนที่จะคิดว่าให้มีความพร้อม
สิ่งที่เราอยากตอบแทนก็คือชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็ชาวแฟนเพลงทุกท่านที่เคยให้กำลังใจต่อคุณพ่อสุรพลมาเจริญมา
เอาเพลงคุณปู่มาทำอาเลนส์ใหม่เลยด้วยนะฮะ
ทางผมบอกตรงว่าผมไม่ได้กีดกันนะฮะ
เรื่องของการรูปแบบของเพลงเนี่ยเพราะว่าเป็นการพัฒนา
ของยุคและสมัยเพื่อจะได้สืบสารงานเพลงของคุณปู่ต่อไป
ค่ะส่วนคุณอาสุรชัยนะคะคนที่ใส่แว่นสัมภาษณ์ก็ที่เคยมีข่าวเฟสออฟไงเธอ
ใช่ค่ะไปทำหน้ามาอะไรอย่างนี้ นะคะก็
ก็หล่อแหละนะคะแต่คุณอาบอกว่าอีกแป๊บหนึ่งอีกสามเดือนจะเข้าที่นะคะเดี๋ยวรอฟังสัมภาษณ์อีกทีละกันค่ะ